เดี๋ยวช่วยกันตามหาสี่พลเมืองดีนะอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้
แต่ว่าตอนนี้ทางจังหวัดบอกว่าสี่ท่านเนี้ยเห็นคลิปเหตุการณ์เห็น
เห็นเลยว่าลงไปช่วยเหลือผู้คนวันที่เกิดเหตุที่จ่าทหารคลั่งไล่ยิงผู้คนเมื่อแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ใช่
คนนี้เขาเองเขาก็ไม่ได้ออกมาแสดงตัวนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้เจอตัวจริงก็คือเห็นแค่ในคลิปข่าวว่าเนี่ยเขาไปช่วยเหลือที่บริเวณวัดป่าสัทธารวม
ตรงจุดนั้นมีผู้เสียชีวิตเก้ารายบาดเจ็บไปสองอ่า
ดูหน่อยนะฮะดูคลิปไปเรื่อยเนี่ยแล้วเดี๋ยวสี่คนนี้ คือเป็นการช่วยเหลืออย่างมีนัยยะสำคัญด้วยนะฮะที่ทำให้มี คนรอดชีวิต
แล้วก็กันเอาไว้ไม่ให้คนเข้ามา

เจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจทหารแพทย์พยาบาล

แต่สี่คนนี้วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาบอกว่า

ใช่ค่ะอยากจะมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับพลเมืองดี
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือเหตุการณ์นี้นะคะ

ทั้งสี่ท่านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือเหตุ
บริเวณพื้นที่วัดป่าสัทธารวมนะฮะ
ก็มีทั้งผู้ที่ไปกั้นไม่ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาอีก
หลังจากมีเหตุกราดยิงเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เข้าไปช่วยปั๊มหัวใจนะฮะผู้ที่ถูกยิงนะครับ
จนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับ
ก็ยังมีผู้ที่ไปช่วยฉุดคนที่ถูกยิงออกมา
จากจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
ท่านนี้นะฮะไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
มีทั้งผู้ที่เป็นพลเมืองดีนะ
ทั้งชุดลำลองแต่งกายชุดทหารก็มี
เป็นอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสว่างเมตตาโคราช
ที่เข้าไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่ถูกยิงออกจากจุดเกิดเหตุก็มีนะครับ
ผู้ที่เข้าไปช่วย ปั๊มหัวใจคนที่ถูกยิงนี่ก็มี
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับสี่ท่านนี้นะครับ
วันนี้ทางผู้ราชการจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
ถือว่าช่วยเหลือโดยที่ว่าไม่ได้เกรงกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับอันตรายเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าฮีโร่ทุกคนในเหตุการณ์นี้นะคะต้องชื่นชม
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุณคือฮีโร่ของชาวโคราชและคนไทย